มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยสลดใจจริงเลยนะคะ
พี่น้องสองคนเขาวิ่งเล่นกันตามภาษาเด็กนะครับ

ปรากฏว่ามีรถกระบะตู้ทึบมาชนน้อง
คนที่สามขวบเศษเนี่ยนะคะ

อุ้มน้องขึ้นรถกระบะตู้ทึบแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงไหนหน้าโรงพยาบาล
แล้วก็ไปเลย แล้วก็ไปเลยค่ะ ครับ

ไม่ได้เข้าไปบอกเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลหน่อย
บอกอะไรใดทั้งสิ้นผู้ชายคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาล
สุขสวัสดิ์อินเตอร์ถนนสุขสวัสดิ์เขตราชบุรณะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอ๋อกลางวัน สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะคะ

ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นชายวัยกลางคนไหมคะ สวมแว่นตาแล้วก็เนี่ยอุ้มน้อง ครับ
อายุสามขวบเศษเนี่ยนะคะ มาวางไว้ตรงนี้ หน้าประตูโรงพยาบาล
มองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายแล้วก็เดินไปเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยออกมาพบน้องเนี่ย
น้องร้องไห้ค่ะไม่ได้สวมรองเท้าด้วย

น้องขยับไม่ได้เดินไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เยอะนะคะ พยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามถามว่าน้องไปโดนอะไรมา น้องก็ตอบได้แบบกล้าๆกลัวๆบอกว่าโดนรถชน ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยนำตัวน้องไปเอ็กซเรย์แล้วก็รีบเอาตัวเนี่ยไปรักษาเนี่ยความน่ารักของเจ้าหน้าที่นะคะ ช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็นค่ะ คุณวีระสันติสุขอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นพ่อของน้องนี่ ครับ มาพร้อมกับญาติๆเดินทางมาที่โรงพยาบาล คุณพ่อของน้องเล่าบอกว่าพ่อเนี่ยทำงานเป็นช่างก่อสร้าง
อยู่กับลูกชายวัยห้าขวบแล้วก็น้องคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย สามขวบกับสิบเดือนเนี่ยนะคะ อยู่กับลูกชายสองคน อ้าวแล้วแม่เด็กไปไหนอะแม่เด็กติดคุกค่ะ ติดคุกเมื่อสามเดือนที่แล้วช่วงบ่ายเนี่ยลูกชายคนโตวิ่งมาบอกบอกว่าวิ่ง อา ๆ อืม โอ้
น้องหน้าห้างบิ๊กซีดาวคนองแล้วปรากฏว่ามีรถ
กระบะคอกสีดำเนี่ยนะมาทับน้องจนน้องเนี่ยกระอักเลือด นี่พี่ชายเล่า โอ้โห
ให้พ่อฟังนะคะพ่อก็เลยรีบวิ่งไปดูพอวิ่งไปดูเนี่ยไม่เจอลูกคนเล็กแล้ว ก็พยายามถามคนแถวนั้นว่าเอ๊ะเห็นหรือเปล่าคนแถวนั้นบอกว่าเห็นคนขับรถนั่นแหละคนขับรถที่ชนน้องเนี่ยอุ้มน้องใส่รถกระบะแล้วก็พาน้องออกไปเลย ไม่รู้ว่าพาไปไหนนะคะทีนี้คนเป็นพ่อทำไงอะเป้าหมายคือโรงอ๋อ พยาบาลตามหาไปหลายๆโรงพยาบาลแต่ไม่พบนะคะจนกระทั่งมาทราบข่าวว่า
บะสีขาวเนี่ยชื่อว่าอานนท์นันตราอายุห้าสิบสองปีเนี่ยนะคะ เดินทางมาที่สน.บุคโลแล้วนะคะ
เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหานี่ ข้อกล่าวหาที่ตำรวจสนบุคโลแจ้งคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเมื่อประสบเหตุไม่แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่รับทราบ
อานนท์ให้การว่าไงรู้ไหมคะ จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางเลี้ยว
เขากำลังขับไปที่ร้านอาหารตามสั่งด้านหลังห้างบิ๊กซีเห็นเด็กสองคนเนี่ยยืนอยู่
ไม่ทราบว่าไปชนเด็กเขาบอกว่าไม่ทราบว่าไปชนเด็ก
จนมีคนมาเคาะเคาะรถเรียกบอกว่าชนเด็ก
ตอนนั้นคือทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะก็เลยอุ้มเด็กขึ้นรถ
พาไปส่งที่โรงพยาบาล วางไว้หน้าประตูไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมกลัวกลัวเพราะหนึ่งรถที่ขับเนี่ยไม่ใช่รถของตัวเอง
รถของน้องสาวแฟนแล้วตอนนั้นเนี่ยคือคิดว่าเออมาที่โรงพยาบาล
อยู่ใกล้หมอแล้วก็น่าจะปลอดภัยแล้วตัวเองเนี่ยต้องรีบไปขายของด้วย
กลัวความผิดก็เลยตัดสินใจไปเลยนะคะ
นายอานนท์สุดท้ายแล้วเอากระเช้าค่ะกระเช้าเครื่องดื่ม
ไปขอโทษคุณพ่อของน้องนี่จังหวะที่เจอกันนะคะ
รู้ไหมคะคนเป็นพ่อคือสั่งสอนไปชุดใหญ่เลยอะ
สั่งสอนเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย บอกว่าเฮ้ยอานนท์ ลูกผมเนี่ยไม่ใช่หมูใช่หมานะ
คุณชนแล้วคุณไม่ดูดำดูดีดูแดงเลยอะ

ปล่อยเหมือนหมาเลยพี่ ถ้าหมอเขาไม่เห็นว่าเป็นไงอะ ผมไม่
ตายอะพี่ ผมก็ไปดูโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลอะ น้องผมลูกพี่คนนั้นก็มาบอกผม
ฟังจากคุณพ่อน้องก็ไม่ได้ดุด่าอะไรหรอก
ก็เหมือนเป็นลักษณะตัดเพราะว่าโอ้โหพี่

ใช่ไม่ใช่มาทิ้งแบบนั้นนะคะถ้าเกิดว่าพยาบาลไม่มาเห็นล่ะ
น้องก็เจ็บแบบนั้นสะโพกอะสะโพกหักอะนะคะ
สำหรับอานนท์ค่ะก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจเองก็ได้มีการเปรียบเทียบปรับเบื้องต้น
แล้วก็ตำรวจให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากลายเกลี่ยนะคะ
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด

ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียความรู้สึกกันแบบนี้เนอะ